คุณผู้ชมเกิดขึ้นที่พัทยาอีกแล้วค่ะ ครับ

ใจนะพยายามหาคำตอบเป็นชุดอธิบายมาว่า
เอ๊ะทำไมอะวินมอเตอร์ไซค์ที่พัทยาเคยเจอนะคะ
เวลาขี่ไปส่งชาวต่างชาติเนี่ย
คือปกติเนี่ยส่งเราสี่สิบบาท ที่เดียวกันนะ อ่าฮะ

เมืองท่องเที่ยวเขาก็คิดว่าเก็บชาวต่างชาติได้เยอะกว่าคนไทยอย่างนี้เหรอ

ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเวลาบรรทุกไปส่งชาวต่างชาติเนี่ย

หรืออะไรรถเนี่ยเสื่อม

ครับ
มันไม่ใช่คนละแปดสิบ คนละหกสิบโอเค พันเดียวหกสิบโอเค
แต่เมื่อกี้พี่บอกว่าแปดสิบ มึงอย่ามาพูดมึงกับกู แล้วมึงเป็นใคร แล้วมึงเป็นใคร ไอ้

แต่ว่าที่คลิปนี้มีผู้หญิงคนนี้ด้วย
เพราะผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนของชาวต่างชาติ
เข้ามาด้วยกันแต่เรียกมอเตอร์ไซค์มาคนละคัน
ตกลงจากต้นทางมาส่งปลายทางที่สี่สิบบาท

เขาเคยใช้บริการเขาก็จะรู้ดีว่าราคาประมาณนี้แหละ

แต่พอลงปลายทางปุ๊บวินมอเตอร์ไซค์เรียกแปดสิบบาท เรียกแปดสิบบาท

ทีนี้เธอก็เลยบอกโอ๊ยมันต้องปกป้องเพื่อน

คุณจะมาโก่งราคาเรียกแปดสิบบาทได้ยังไง

แล้วคุณเห็นไหมคะคำต่อคำเลย
ผู้หญิงกล้ามากนะคะคือ ด่ามาด่ากลับไม่โกงอะค่ะสุดท้ายตกลงกันที่ อะถอยคนละก้าว ผู้หญิงบอกว่ายอมจ่ายให้คนละ ครับ
หกสิบบาทสุดท้ายจ่ายไปให้วินมอเตอร์ไซค์คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสองคันนะคะ
จริงถ้าถูกต้องนี่ต้องจ่ายแค่แปดสิบบาทนะ
แล้วก็วินเรียก๑หกสิบต่อรองกันเหลือ๑๒๐นะฮะ
คนถ่ายคลิปแล้วนำเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คชื่อว่าพัทยาท็อก
อยากให้เจ้าหน้าที่มาดูแลเรื่องนี้

แล้วก็โขกสับเพิ่มค่าโดยสารแบบนี้ทุกทีเลยนะคะ
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบกันหน่อยนะครับ